สางแค้นศึกเพื่อนบ้านดวนปืนยิงพ่อลูกเจ็บ
คุณผู้ชมครับเพื่อนบ้านอืม
มีปัญหากันมานานครับและทั้งสองบ้านมีปืนครับโอ้โห

นี่คือเพื่อนบ้านออกมานะบ้านตรงข้ามกันนะครับนี่ลากปืนออกมาแล้วปืนยาวเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมนะครับโอ้ยล่วงแล้ว นี่บันทึกภาพได้ขณะที่นายพิเชษพุกเกษมอายุห้าสิบปี
และนายสุประชัยผู้เกษมอายุยี่สิบสี่ปีเป็นพ่อลูกกันนะบ้านนี้นะ
มีปากเสียงกับฝั่งนู้นคือเรวัตทงกระโทก หรือว่าป๊อกอายุยี่สิบแปดครับ
ป๊อกก็อยู่บ้านตรงข้าม มีทั้งคู่มีปืน นายพิเชษเนี่ย คือป๊อกก็มีปืน
นายพิเชษคนเป็นลูกนะถือปืนลูกซองยาวออกมาหน้าบ้านนะครับ
แล้วถูกป๊อกอยู่ฝั่งนู้นใช้ปืนไทยประดิษฐ์ลูกปลายลูกปลายเนี่ยยิงแล้วไม่ต้องนับนะครับ
มันกระจายหลายนัดหลายเม็ดนะนี่แหละครับยิงใส่นะครับพ่อลูกล้มลงนะครับ
หลังก่อเหตุในป๊อกป๊อกไม่หยุดครับป๊อกไม่หยุดตะโกนด่า
ท้าทายอยู่หน้าบ้านแล้วคว้าก้อนหินคว่างใส่บ้านของผู้ที่รับบาดเจ็บ
น้องชายของในป๊อกเนี่ยทนไม่ไหวแล้วมั้งต้องมาพาตัวเข้าบ้านไป
เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งหมู่เจ็ดครับตะบนทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
คืนสิบห้าพฤศจิกายน นายพิเชษถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ใต้รา
นมด้านซ้ายกระสุนทะลุปอดครับ ส่วนนายสุภชัยเนี่ยนะครับ
ถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ขาแล้วก็ตาข้างซ้าย
อาการสาหัสทั้งคู่ ญาตินำส่งโรงพยาบาลสิครับ
ตำรวจสภโชคชัยจับกลุ่มในป๊อกไว้ได้นะครับจับที่บ้านเจ้าตัวก็ยอมรับว่าผมยิงจริงอะคุณตำรวจ
ก็ผมมีปัญหากันมานานแล้วเนี่ย แล้วผมเพิ่งจะดื่มเหล้ามาด้วยนะ แล้วเมาด้วยตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ
สอบถามนายสุนทรจันทาอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับผู้ใหญ่สุนทรผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่า
สาเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดมันเกิดจากอย่างนี้นักข่าวตำรวจป๊อกอะป๊อกเวลาเมาเนี่ยนะ
เมาแล้วไม่รู้ทำไมชอบเอาหินคว่างใส่บ้านของฝั่งนู้นเขา คืนเกิดเหตุป๊อกก็เอาหินคว่างใส่บ้านเขาอีก
ผู้ได้รับบาดเจ็บเปิดกล้องวงจรปิดดูก็โกรธไปคุณผู้ชมโกรธป่ะ โกรธ โกรธ
แล้วก็นี้ตะโกนท้าทายกันไปมาแล้วครับจนมีเหตุยิงกันนั่นแหละ เขาเนี่ยออกไประงับเหตุคือผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่สุนทรเนี่ย
ไประงับเหตุก็ยังถูกป๊อกเนี่ยเล็งปืนใส่เลยทำท่าจะยิงด้วยซ้ำนะจนน้องชายของป๊อกเนี่ยมาแย่งเอาเอาเอาปืนไปนะเอาปืนไป
เขาก็เลยมาเปิดกล้องดูเขาถึงรู้ว่าอีกฝั่งมาคว่างบ้านเขา
ตะโกนด่ากันแล้วทางนั้นเขาก็ไปเอาปืนมายิง
เขาไม่ยอม คือเขา เขาสั่งไว้เลยว่าติดคุกเมื่อไหร่
ออกมาเดี๋ยวก็จะล้างแค้นต่อ
นี่ครับถ้าออกมาจะล้างแค้นต่อเอายังไงล่ะ
ส่วนอาการของนะครับคนเจ็บทั้งสองคนเอาคนคนที่เป็นพ่อก่อนนะพี่เชษเนี่ย
พ้นขีดอันตรายแล้วส่วนลูกชาย ลูกชายสุภชัย
มีเลือดออกในสมองเนี่ยครับโอ้โหรักษายากต้องรอให้เลือดในสมองเนี่ยนะครับทรงตัว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในป๊อกคดีพยายามฆ่าและมีปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตครับเพื่อนบ้านทะเลาะกันมานานครับ